แต่ว่าดิฉันมีอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำเป็นเมนูคลายหนาวได้ดีมากในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ
ไปกันที่จังหวัดอุดรธานีจะพาไปกินปลาเผาจ้า
อุ่นร้อนกำลังดี
นี่แหละบรรยากาศการเลือกซื้อสินค้าภายในตลาดนัดบ้านเหล่าวิชา
ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีค่ะ
คักมากช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศหนาวเย็นแบบนี้มาหลายวันแล้ว
นี่เผากันอยู่หมุนติ้วติ้วนี่แหละโดยเฉพาะปลานินเผา
นี่ขายดิบขายดีเป็นพิเศษเลยนะคุณช่วงนี้เรียกได้ว่าเผาไม่ทันขายเลยนะคะ
โดยบรรดาลูกค้าเนี่ยเขาต้องใช้วิธีสั่งจองเอาไว้ก่อนแล้วก็เดินไปซื้อของอย่างอื่น
มันใช้เวลาอยู่ไง เหมือนเลือกปลาไว้ให้เขาเผาไปไงแล้วก็ไปซื้ออย่างอื่นเสร็จพอจะกลับ
แล้วก็ค่อยกลับมารับปลานินเผาที่สั่งเอาไว้ราคาขายก็ไม่แพงเลยตัวละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุณ
ปลาเผาตัวละร้อยถูกมากเอาจริง พี่แอ๋วแม่ค้าปลานินเผาเล่าให้ฟังบอกว่า
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งก็จะขายดีมากยิ่งอากาศหนาวเย็นแบบนี้ก็ยิ่งขายดีเลย
โดยสามีจะเป็นคนเผาปลาส่วนเธอก็จะมีหน้าที่ขายนะคะ

เป็นอีกหนึ่งเมนูเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่สามารถนำไปขายได้ในช่วงหน้าหนาวด้วยนะคะ

เพิ่มเติมแล้วกันทำแบบเป็นเมี่ยงปลาเผาไปเลย

มีน้ำจิ้มเป็นซีฟู้ดหรือแบบหวานหน่อยนะ

ดีต่อสุขภาพ เข้าไปนะ
พวกนี้ช่วงหน้าหนาวกินแล้วมันก็สบายท้องมันอุ่นด้วยนะ